ส่วนกรณีเรื่องของเด็กชายชาวพม่าที่เสียชีวิตปริศนาในไร่อ้อย
เนี่ยนะคะหรือว่าน้องต้าแงเนี่ยคือตอนนี้มีประเด็นเพิ่มมาอีกแล้ว
ทั้งเรื่องที่บอกว่าตำรวจมีการเรียกผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงมาสอบปากคำเพิ่ม
และประเด็นสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้สถานที่ที่พบศพน้องมันถูกเผาค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปดูด้วยนะแล้วก็ปรากฏว่ามันถูกเผาแล้วจริง
ซึ่งตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าใครเผาเผาทำไมและเผาเพื่ออะไร
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดที่พบศพเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแง
ที่ร่องน้ำกลางไร่อ้อยในตำบลสะพังลานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าจุดที่พบศพน้องเนี่ย
มันโดนเผาไปแล้วเหลือเพียงแค่ควันไฟและขี้เท่าจากการเผาบางส่วน
แล้วก็มีขวดน้ำตกอยู่สามขวดด้วยเจ้าหน้าที่เขาเก็บไปตรวจสอบแล้วล่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าหลายคนก็สงสัยว่าเผาทำไมอะ
คดียังไม่คลี่คลายเลยพ่อแม่เองยังติดใจอยู่เลย
ผลการตรวจต่างนานาก็ยังเหมือนแบบมีความขลุกขลักอยู่บ้าง

นายศักดิ์ชัยเหรียญมณีและนายสังวรชีพนุรัตน์
สมาชิกชมรมกู้ภัยจากนารายซึ่งเป็นชุดที่มาเก็บกู้ร่างของน้อง
ขึ้นจากร่องน้ำในวันที่พบศพเนี่ยนะคะ
ก็พาทีมข่าวเราเดินดูสถานที่ที่พบศพอย่างละเอียด
ตั้งแต่ด้านหน้าทางเข้าบริเวณโดยรอบจุดพบศพน้อง
กู้ภัยทั้งสองคนยืนยันบอกว่า
ลักษณะศพของน้องเนี่ยนะคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะ
นอนตะแคงข้างมือเนี่ยพาดไปด้านหน้า
คือไม่ได้นอนคว่ำหน้าแต่นอนตะแคงข้างมือพาดไปด้านหน้า
แล้วก็บาดแผลบนร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นเด่นชัด
แต่ว่าขาของน้องเนี่ยงอกลับไปด้านหลัง
พร้อมกันนี้ทั้งสองคนก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องว่า
ทำไมเด็กชายวัยเพียงแค่สองขวบ
ถึงเดินมาไกลจากจุดสุดท้ายที่มีคนพบได้ขนาดนี้
เพราะว่าสภาพของน้องเองไม่สมบูรณ์อยู่แล้วโดยตัวของน้องนะ
เพราะว่าขาของน้องมีความผิดปกติที่ไม่เท่ากัน
แต่ทำไมน้องเดินมาได้ไกลห้ากิโลเมตรขนาดนี้
ก็ต้องรอผลการชนะสูตรของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งค่ะ
วันแรกที่รู้ว่าเด็กหายเนี่ยก็ตั้งประเด็นการสืบสวนไว้หลายประเด็น
และจนถึงวันนี้ก็ยังคงสืบสวนในทุกประเด็นที่ตั้งไว้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นยังคงยึดตามผลนิติเวช
ที่ตรวจสอบสภาพศพแล้วไม่พบบาดแผลในตัวเด็ก
และไม่มีการแตกหักของกระดูกทุกส่วนในร่างกาย
และไม่มีรอยคราบเลือดในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนร่างกายของเด็กที่พบร่องรอยเนี่ยแพทย์ก็บอกว่ามันเป็นร่องรอยของสัตว์กัดแทะตามร่างกายค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือมันมีรายงานมานะคะว่าเมื่อวานนี้
ตำรวจเนี่ยนำตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เป็นบุคคลไม่สมประกอบมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นประเด็นเพิ่มขึ้นมาว่าผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็หายตัวไปค่ะ
แต่ว่าจะมีการอุ้มเด็กขึ้นจักรยานไปทำการใดหรือเปล่าเนี่ยที่หลายคนสงสัยกัน
ตอนนี้ก็ต้องรอผลการสอบสวนนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ยังพูดจาวกไปวนมา
ต้องมีการเก็บหลักฐานแล้วก็สอบพยานแวดล้อมถึงพฤติกรรมความเป็นไปได้ว่าจะลงมือทำร้ายน้องหรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้ในวันที่พบศพค่ะทีมค้นหาชุดที่พบศพเนี่ยก็ได้ข้อมูลจากชายไม่สมประกอบคนนี้นี่แหละค่ะ
ที่บอกว่าศพอยู่ตรงไหน การค้นหาตรงจุดพบศพจึงเกิดขึ้น แล้วก็เจอศพน้อง

ถูกต้องจากที่เขาหากันมาเก้าวันเก้าคืนไม่เจอ
แต่ทำไมชายคนนี้ถึงพาไปชี้ได้
ทำไมถึงรู้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานเหมือนกันนะคะว่า อาจจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ไม่สมประกอบคนนี้อาจจะมาชวนแล้วก็พาน้องไปเดินเล่น
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุน้องอาจจะร้องไห้อาจจะอยากกลับบ้านอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเดินแล้ว
ชายคนนี้ก็เลยผลักเด็กล้มตกลงไปในร่องน้ำ
ตัวเองก็ไม่กล้าลงไปช่วยก็เลยปล่อยเด็กไว้ตรงนั้นจนเด็กเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมมุติฐานที่ตำรวจเองก็ตั้งไว้
เริ่มเริ่มมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมา
ซึ่งทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็เอาผู้เชี่ยวชาญมาหลายท่านทีเดียวครับ
ไปร่วมผ่าพิสูจน์เพื่อหาคำตอบให้กับครอบครัวนี้ให้ได้ครับ
ความคืบหน้าในการตรวจสอบสาเหตุการตายของน้องต้าแง

ล่าสุดทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์
เป็นผู้มนวยการกองสารพันธุกรรม
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกัน
กับผู้เชี่ยวชาญจากคณะแพทย์ต่าง
เบื้องต้นรวมทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะครับ
โดยขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็จะเริ่ม
เพื่อตรวจสอบกระดูกในร่างกายของน้องทั้งหมดว่ามีการแตกหักจุดไหนอย่างไรบ้าง
ส่วนการตั้งประเด็นข้อสงสัยคณะทำงานจะยึดข้อสงสัยที่ครอบครัวต้องการทราบ
เพื่อนำไปตรวจชนสูตรเพื่อคลี่คลายความสงสัย
จากการทำงานจะใช้คณะทำงานที่เป็นแพทย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ในการชนสูตร
ศพที่เน่าเปื่อยร่วมกันชนสูตร
แล้วก็รวมไปถึงการประสานงานขอข้อมูลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับ
เพื่อที่จะดู ประเด็นต่างที่คุณพ่อคุณแม่เขาสงสัย
นะครับในเรื่องของการ รอยต่างๆที่กระดูกกระโหลกศีรษะต่างๆ
นอกจากนั้นก็จะมีการชนะสูตร อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ นั่นก็เป็นภาพรวมคร่าวๆที่
สำหรับประเด็นที่มีข้อสงสัยเรื่องของกระดูกขาผิดรูป
แต่ว่าไม่พบการแตกหักนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงว่าเกิดจากการเสื่อมสภาพของบริเวณข้อต่อของร่างกายของเด็ก
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทางนิติวิทยาศาสตร์สามารถเป็นไปได้ครับ
เพราะว่ารอยต่อของกระดูกอาจจะมีเยื่อเป็นเนื้อเยื่อเกาะอยู่
หากมันเกิดการเสื่อมสภาพมันก็หลุดแล้วก็ผิดรูปได้
หากมีการแช่น้ำหรือว่าถูกชำระล้างทิ้งไป
จะลดระยะเวลาลงไปตามปริมาณของการถูกช้าล้าง

ว่าหนึ่งสัปดาห์จะมีความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้น
กับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องต้าแงนะครับ